นั่นก็คือชื่นชมตำรวจที่สถานีตำรวจ
ภูทรพิบูรมังสาหารที่อุบลราชธานี
หลังจากที่ตำรวจท่านนี้นะครับได้มอบเงินส่วนตัว

ที่คิดจะฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดสะพานนั่นเองครับ
นอกจากจะช่วยเหลือนอกจากจะช่วยตักเตือนแล้วนะครับเป็นอย่าง
เป็นอย่างคิดสิกระโดดเนี่ยนะครับ
อย่าสัญญานะอย่าฆ่าตัวตายอีกนะครับ
ก็เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลือหญิงสาวรายหนึ่ง
ที่คิดสั้นจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตายนะครับ

ก็ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาทให้
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับบ้าน
แล้วก็ให้เธอสัญญาว่าจะไม่คิดสั้นอีก
ซึ่งชาวเน็ตก็ได้ชื่นชมตำรวจนายนี้นะครับ

ให้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับ

ได้สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูทร

ซึ่งก็ได้เปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

โดยร้อยตำรวจโทโสมสุพรรณและดาบตำรวจอุดมภูสิริ
ได้ออกตรวจสภาพการจราจรในพื้นที่
จนถึงบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำมูล
พบหญิงไม่ทราบชื่อสวมเสื้อสีเหลืองกางเกงยีนส์
นั่งอยู่บนราวสะพานข้ามแม่น้ำมูลค่ะ
ก็กำลังนั่งห้อยขาลงไปเหยียบสายไฟข้ามสะ

เหม่อ ลอยนะคะคล้ายจะกระโดดน้ำเจ้าหน้าที่ก็เลย ย่องเข้าไป ด้านหลังไอ้สะพานอยู่นี่ เป็นหยังไปไปสิพาเขาไป บ้านอยู่ไส
แล้วก็ล็อกตัวหญิงคนดังกล่าวลงมาจากสะพาน
นำมาสงบสติอารมณ์ในที่ปลอดภัย ก่อน ค่ะ น้อง แสง
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกสนองบุญเกิดบุญเกิด
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพิบูลมังสาหารก็เปิดเผยครับว่า
เรื่องต้นได้สอบถามเจ้าหน้าที่ชุดที่เข้าช่วยเหลือแล้ว
พบว่าหญิงคนนี้เป็นคนบ้านหนองแสงใหญ่อำเภอโขงเจียม
มีอาการเครียดเรื่องปัญหาครอบครัวก็เลยพยายามจะคิดสั้น

เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นก็ต้องเข้าช่วยเหลือนะครับช่วยเท่าที่จะทำได้
ก็ได้ชื่นชมในความกล้าหารของเจ้าหน้าที่
พร้อมทั้งกำชับให้ดูแลประชาชนดุดญาติของตัวเอง
เวลางานหรือว่าจะนอกเวลางานก็ตามนะครับก็ต้องทำเหมือนกัน
เพราะอย่างไรตำรวจก็มีหน้าที่ในการดูแลพิทักษ์ปกป้อง

ก็โอ้โหเป็นเรื่องที่ชาวเน็ตเขาก็ชื่นชมมากเลยนะฮะ